เราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่ต่างจังหวัดกันด้วย
ประตูสู่อีสานอย่างที่นครราชศรีมา สิบหก เขต

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะบรรยากาศในเช้าวันนี้นะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูที่นครราชศรีมาค่ะ
เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาที่อำเภอเมืองนครราชสีมานะคะ

มากันตั้งแต่เช้าเหมือนกันค่ะสำหรับที่โคราชตั้งแต่ตีสี่เลยนะคะ
ส่วนว่าที่ผู้สมัครสอสอก็เดินทางไปถึงสถานที่รับสมัครคนแรกในวันนี้
ว่าที่ผู้สมัครสอสอเขตสิบสี่จากพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ

นายสุภวัฒน์ พันนัทธีว่าที่ผู้สมัครสสเขตสิบสี่จากพรรคกล้า
นะคะแล้วก็นายอาทิตย์หวังสุภกิจโกศลว่าที่ผู้สมัครสสเขตสิบเอ็ดจากพรรคเพื่อไทยค่ะ
จะเดินทางไปถึงสถานที่รับสมัครในช่วงเจ็ดโมงครึ่ง
ส่วนทางพรรคชาติพัฒนากล้านำโดยนายสุวัสดิ์ลิปตะพันลบ
ประธานพรรคชาติพัฒนากล้าก็เดินทางไปถึงตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ
พลังประชารัฐเนี่ยก็นำโดยนายวิรัตรัตนเศรษฐ์แกนนำพรรคพลังประชารัฐนะคะ
แล้วก็มีพรรครวมไทยสร้างชาตินำโดยนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์หรือว่าแรมโบ้อีสาน
ซึ่งทางด้านผอกรกตประจำจังหวัดนะคะ
ก็คือทางด้าน คุณระพีพงศ์จิระพัฒนาลักษณ์เนี่ยนะคะ
ก็บอกว่ากรกตได้ขอความร่วมมือจากผู้สมัครค่ะ
และผู้สนับสนุนผู้สมัครทุกพักเลยว่าให้ปฏิบัติตามกฎหมายเลือกตั้งอย่างเคร่งครัด
เพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ขอความร่วมมือจากข้าราชการให้วางตัวเป็นกลาง
เพื่อป้องกันการแก้ปัญหาแล้วก็ร้องเรียนด้วย
อันนี้คือบรรยากาศที่โคราชนะคะเมื่อเช้า
จากโคราชขึ้นไปดูเชียงใหม่หน่อยครับ
โมงเย็นครับหกโมงเช้าที่ผ่านมาคุณผู้ชมฮะ
เป็นบรรยากาศที่ห้องประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา
ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองที่เชียงใหม่คึกคักเลยครับ
มีว่าที่ผู้สมัครสอสอก็มาพร้อมกับกองเชียร์นะครับ
ตั้งแต่ยังไม่ถึงเวลาเปิดรับสมัคร

เพื่อจะมาดูว่าพรรคไหนจะมาเป็นพรรคแรก ค่ะ
โดยว่าที่ผู้สมัครที่มาถึงหอประชุมคนแรกตอน
นาฬิกาสิบนาทีคือ คุณศรีนวลบุญลือครับ ใครคะ
ที่มาพร้อมกับกองเชียร์แล้วก็ทีมที่ส่งครบทั้งสิบเขตครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยจำได้คุณศรีนวลลงสมัครในนามพรรคอนาคตใหม่
ตอนปีหกสองนะคุณผู้ชมในเขตแปด
แต่ก็ย้ายมาอยู่พักภูมิใจไทยครับ
แล้วก็จะเห็นบรรยากาศว่ามีรถแห่มีกองเชียร์ผู้สมัครเนี่ยมากันเยอะเลย
ส่วนขณะที่พักก้าวไกล
ก็เดินทางไปหาเสียงพบป่าประชาชนที่ตลาดประตูช้างเผือกครับ

คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจครับ
คณะที่ปรึกษาก็จะมาเป็นผู้นำ
ผู้นำผู้สมัครทั้งหมดเนี่ยเดินทางมาสมัครด้วยตนเองเลยครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป